ข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะดูสภาพแผลคุณเห็นไหม
ช้ำฝั่งนั้นรอยช้ำตรงนี้ก็บอกว่า
ถูกแฟนนุ่มที่เป็นถึงสารวัตรทั้งต่อยทั้งเตะ
ตามหน้าตามตัวตามร่างกายแบบนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เธออายุยี่สิบเจ็ดปีบอกว่าเธอมีแฟนเป็นสารวัตรสืบสวนที่โรงพักแห่งหนึ่งที่ลบบุรี
แฟนเธอคนนี้ทำร้ายร่างกายเธอเธอรวบรวมหลักฐานไปร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเธอคบกับแฟนหนุ่มคนนี้มาเนี่ย
เขาบอกแฟนนุ่มเป็นนักเรียนตำรวจรุ่นหกเจ็ดอายุสามสิบสามปี

จากนั้นก็ได้เลื่อนยศเป็นสารวัตรแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ลบบุรี
ตลอดระยะเวลาที่คบหากันเนี่ย สารวัตรคนนี้พูดจาดีแล้วก็ใจดีมาก
แต่อย่าให้โมโหนะโมโหและอารมณ์รุนแรงมาก
ทำร้ายเธอเป็นประจำทั้งเตะทั้งต่อย
ที่ผ่านมาถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
หึงหวงค่ะเพราะว่าเธอทำงานเป็นเซลล์
แล้วก็อยู่กันคนละจังหวัดไม่ได้เจอกันบ่อย
แต่เธอบอกเธอรักอะก็เลยทนมือทนเท้ามาตลอด
ล่าสุดเช้ามืดวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เธอก็โดนอีกโดนแฟนต่อยเข้าที่หน้าแล้วก็ตามร่างกาย
แต่มันไม่ได้โดนทำร้ายในห้องนะคิง
เขาโดนต่อยโดนเตะอยู่ข้างถนนนะคะ
หน้าร้านอาหารจนเธอต้องตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เดินผ่านไปผ่านมา
หลังเกิดเหตุเธอเลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ตัดสินใจแน่วแน่
บอกไม่ไหวแล้วจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วและจะแจ้งความ
แต่ที่ต้องมาร้องเพจเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอเองก็กลัวเหมือนกันนะคะว่า
จะไม่ปลอดภัยหรือเปล่าเพราะผู้ก่อเหตุก็อาจจะโกรธแค้นตามมาทำร้ายเธออีก

เวลาโมโหจะมีอารมณ์รุนแรง แต่ถ้าปกติก็คือจะพูดดีพูดจาดีกับเราทุกอย่าง แล้วทำไมไม่เลิกกับเขาอะลูก
การขอยุติก็คงจะไม่สวยสักเท่าไหร่ ก็เลย ต้องมาพึ่งที่
เพราะเราก็เกรงกลัวว่าผู้เสียหายเองก็จะไม่ได้รับความปลอดภัย ก็เดี๋ยวต้องรอดูตามกันต่อนะคะว่าจะยังไงแต่ก็แจ้งความไว้แล้วก็เป็นคดีความไว้แล้วเดี๋ยวคงต้องมีการเรียกมาสอบสวน